เกมนัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลนะครับ

นฤทธวีกุลผู้รักษาประตูของเจ้าถิ่นรับพลาดบอลเข้าประตูครับ
เจ้าถิ่นไม่ยอมแพ้ครับนาที แปดสิบสอง จากจังหวะชุลมุนหน้าปากประตูครับ
นาที แปดสิบหก นะครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับ
เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนนแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่า
ส่วนเมืองทองมี สี่สิบเอ็ด แต้มเท่าเดิมนะครับอยู่อันดับสี่ของตาราง
ทีมรองจ่าฝูงเล่นไปแค่สองนาทีนะครับ
ชาร์จจอนะครับให้เชียงรายขึ้นนำ หนึ่งศูนย์
ทีมเยือนไม่ถอดใจนะครับนาทีที่สิบหกครับ
ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้

ครึ่งหลังนาที แปดสิบหก ครับรุ่งรัฐภูมิจันทึกตัวสำรอง
เจ้าตัวไม่ดีใจนะครับเพราะว่าเป็นการยิงประตูทีมเก่า
สร้างชื่อสมัยอยู่กับเชียงรายยูไนเต็ด
มีเพิ่มเป็น ห้าสิบ แต้มตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หก คะแนน

ส่วนผลอีกสามคู่นะครับนครราชสีมาแพ้ชนะชัยนาท หนึ่งศูนย์ นะครับ
การท่าเรือชนะโปลิสเทโล หนึ่งศูนย์ และอุบล ยู เอ็ม ที ชนะสุโขทัยไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
โปรแกรมวันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกามีเตะสองคู่ครับ
นาฬิกาถือเป็นอีกหนึ่งเกมบิ๊กแมชนะครับ